เกาหัวเพราะว่าจะพาคนที่บ้านไปเลือกตั้ง
มีรายชื่อผีโผล่มาห้าคนเฉยเลย

คุณรัติกรอายุสี่สิบสามเจ้าของบ้านครับ
เป็นชาวบ้านพื้นที่หมู่หกตำบลสาแก้ว

รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งแห่งหนึ่ง
เขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งหมู่หก

มีรายชื่อคนอื่นมาอยู่ที่บ้านเธอเฉยเลย

เจ้าของบ้านบอกว่าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้ง

ดูรายชื่อผู้มีสิทธิ์โต๊ะกระจายครับ
เอ้าเดี๋ยวปกติที่บ้านเนี่ยมีแค่เธอสามีลูกชาย

ก็สามคนนี่ แล้วอีกห้าคนมายังไงอะ นี่ครับค่ะ อ้าว
ก็ตอนนี้ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
เธอรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลถามเจ้า หน้าที่ประจำหน่วยอืม
ทุกคนก็งงไม่รู้ว่า
รายชื่อเกินมาได้ยังไงเนี่ยเธอก็คงงง

เกินมาห้าใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารายชื่อมันมาจากไหนนะคะ

เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้คืออนาคตของประเทศไทย

อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหีบปิดห้าโมงเย็น
และเดี๋ยวหลังสี่โมงตรงเจอกันกับรายการพิเศษ